นอกจากที่ออสเตรเลียแล้วที่จีนก็เจอเหมือนกัน

บอกว่าเจอศพผู้ชายลอยน้ำมา
ดับเพลิงเขาก็รีบรุดไปดูที่เกิดเหตุเลยนะคะ

แต่ทุกคนต้องทึ่งเมื่อนำร่างชายคนนี้ขึ้นมา

คือนึกว่าเป็นศพลอยน้ำจริงจริงแล้วคือ

คือโชคดีนะที่หลับไปแล้วแบบว่าไม่สำลักน้ำ

คืออย่างที่เห็นเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาตกใจสะดุ้งวิ่งหนีเลยนะ
เพราะว่าแบบไม่รู้ว่าคนหรือผีหรืออะไรยังไง
ก็อย่างที่บอกคือชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นศพเพราะว่าก็เล่นนอนลอยมาแบบนั้นนะคะ

ก็กลายเป็นเรื่องก็กลายเป็นคลิปตลก
แต่ว่าณเวลาวินาทีนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนที่แบบกำลังจะยกร่างขึ้นมาคงไม่ตลกด้วย
คือ งงในที่มาที่ไปอะคือร้อนไปนอนเล่นในน้ำ สะดุ้งสุดตัว เลยจริง
แล้วก็เผลอหลับไปมันเป็นตักกะที่คุณหลับได้เหรอนอนเล่นอยู่ในน้ำ

แล้วหลับแล้วลอยมาท่าไหนไม่จม

ให้ดูผมนอนแบบนี้แล้วผมก็หลับไป

ไม่เอานะลุกขึ้นมาค่ะเดี๋ยวปอดบวม
เขามีอะไรให้เราประหลาดใจได้เสมอนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่อินเดียค่ะ
เพราะว่าชาวฮินดูเนี่ยเขาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ฉลองวันประสูจน์ของพระกฤษณะในปีนี้คึกคักกันเลยทีเดียว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสารสูงอินเดียก็เพิ่งมีคำสั่งห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เข้าร่วมกิจกรรมต่อตัวขึ้นเป็นปีระมิดสูงเกินกว่า หก เมตร
ในการทำพิธีฉลองการประสูติของพระกฤษณะที่เรียกกันว่าวันจันมาสตามิในปีนี้นะคะ
หลังจากทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยคนมักจะตกลงมาแล้วก็บาดเจ็บจากการทำก่อตัวขึ้นเป็นพีระมิดนี่แหละค่ะ
แต่ว่าล่าสุดพิธีจัดขึ้นเมื่อวานนี้ ในรัฐมหาราชสระประชาชนหลายร้อยคนก็มีการฝ่า
ฝืนคำสั่งนะคะคุณผู้ชมก็ต่อตัวกันไปแบบนี้ค่ะ
ในการเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ดาฮีฮันดี้
ปีนขึ้นไปต่อตัวให้เป็นรูปทรงพีระมิด
ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่อันตรายที่สุดของอินเดีย

ยังมีการปีนขึ้นไปสูงถึงสิบห้าเมตร
เพื่อชิงหม้อดินเผาใส่นมเปรี้ยวฮัดดาฮีนะคะ

การจัดกิจกรรมนี้เนี่ยบางจุดก็เปลี่ยนรูปแบบ
มาเป็นการต่อตัวแนวนอนแทน
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาร่วงหล่นลงมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ผู้นำพักการเมืองท้องถิ่นบอกว่า
คำสั่งนี้เนี่ยมันทำไม่ได้จริงหรอก
เพราะว่าจะมีการรวมตัวคัดค้านคำสั่งศาล

แล้วก็ไม่ให้เป็นการทำลายบรรยากาศความสนุกสนานของพิธีนี้

อย่างที่บอกว่าหลายปีเขาร่วงลงมา

เลยมีคำสั่งห้ามแต่คนก็ไม่เชื่อก็ยังต่อตัวกันแบบนี้อยู่นะคะ
บางทีมันร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นบรรยากาศของพิธีนี้อยู่แล้ว